คนในโลกโซเชียลเขาชอบทำอะไรให้เราตื่นตาตื่นใจ

เครื่องประดับที่เธอใส่เนี่ยนะตอนนี้
บอกเลยว่าหรูหราฟูฟ่าราคาแพง

ถ้าจะให้ผมกินนะปักทูบให้ผมด้วยผมกินแน่นอน โอ้โห

ดูสิว่าเธอเนี่ยกำลังแต่งตัว แต่งยังไงให้แพง
นี่ไงเอาหมูเนี่ยหมูราคาแพงเหลือเกินเนี่ยนะโลละสองร้อยกว่าเนี่ยนะคะมาทำเป็นเครื่องประดับซะเลย
กำไรสามชั้นสร้อยคอสามชั้นเออใส่ไปทานข้าวกับเพื่อนเป็นไง
คนต้องหันมามองแหละหรูหราแพงเวอร์ขนาดนี้
อีกวันหนึ่งใส่เป็นแบบหมูพวง
หมูอ๋อหมูพวง อารมณ์หมูแดดเดียวอะไรอย่างงี้ป่ะ หมู พวง
ใช่หมูพวงหมูแดดเดียว มีทั้ง โอ้แล้ว อะไรมาด้วยอะ

เป็นไงคะคุณมิติใหม่ของการแต่งตัวยุคหมูแพง
แต่งแบบนี้บ่งบอกฐานะแหละ
ขำนะประชดกับสถานการณ์ที่แบบว่าหมูแพงในปัจจุบัน
ใช่ก็สนุกสนานกันไปแล้วค่ะ
ถามว่าเอาไปกินต่อได้ใช่ไหม ได้

เออเอาก็ว่ากันไปนะเอาคุณผู้ชมไปดู